เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเที่ยงคืนวันอาทิตย์ที่ สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ
ริมหาดบางแสนที่วงเวียนบางแสนนะคะ
คือมีกลุ่มวัยรุ่นสามคน
เขาขี่รถจักรยานยนต์กันมาสองคันเป็นวัยรุ่นผู้ชายนะ
แล้วเขาบอกอากาศดีลมเย็น
ริมหาดเลยไปซื้อเบียร์มาดื่มแล้วมัน
มีจังหวะที่เขาเปิดฝาเบียร์เขาเอาแบบไฟแชคเปิดฝาเบียร์
แล้วฝาเบียร์เนี่ยมันดันกระเด็นไปโดนกลุ่มวัยรุ่นคาดว่าเป็นเจ้าถิ่น
มันงัดขึ้นมาแล้วปุ๊บ อ๋อเหรอ มันกระเด็นไปโดนเขา
แล้วกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนั้นเนี่ยโอ้โหมาเลย
รุมทำร้ายจนเขาบาดเจ็บเนี่ยทั้งที่สามคนนี้ที่เขาเอาเบียร์ไปเปิดกินริมหาดเนี่ย
เขาบอกว่าเขาขอโทษแล้วนะแต่กลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่นเนี่ยไม่ยอมไปทำร้ายร่างกายเขา
ตอนแรกที่เป็นข่าวเนี่ยค่ะบอกว่ากลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่นเป็นกลุ่มเด็กแว้น
มีประมาณยี่สิบคนแต่ล่าสุดเนี่ยตำรวจออกมาบอกว่า
กลุ่มวัยรุ่นที่ไปรุมทำร้ายเขาเนี่ยนะคะมีอยู่สี่คนนะคะ
มาดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันค่ะอย่างที่บอกว่าเป็นวัยรุ่นสามคน
เขาขี่รถจักรยานยนต์กันไปไปเที่ยวหาดบางแสนกลางดึก
เขาบอกอากาศดีลมเย็นซื้อเบียร์มานั่งดื่มกันริมหาด
เปิดฝาปุ๊บกระเด็นไปโดนกลุ่มเจ้าถิ่น ทำให้ไม่พอใจกัน
กลุ่มเจ้าถิ่นเนี่ยเขาเดินเข้ามาแบบตบบ้องหูเลยค่ะ
แล้วก็ทำร้ายร่างกายจนหนึ่งในสามเขามีแผลฉีกขาดที่หู
ตามตัวก็มีรอยฟกช้ำเต็มไปหมดเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณวงเวียนบางแสนเที่ยงคืนเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่วงเวียนบางแสนนี่แหละค่ะ
ก็พบว่าเป็นที่นั่งแบบเก้าอี้เหล็กแบบนี้ค่ะ
ก็เรียงยาวริมหาดคือนักท่องเที่ยวก็ไปนั่งพักผ่อนกันได้
ที่จุดเกิดเหตุมีเศษขวดเบียร์วางอยู่นะคะ
นักข่าวก็ไปคุยกับผู้บาดเจ็บนายวุฒิพงศ์บำรุงพงศ์อายุยี่สิบสองปี

ก่อนเกิดเหตุเขาขี่รถจักรยานยนต์กันไปสองคัน
เที่ยวกันสามคนที่ชายหาดบางแสนแล้วเห็นว่าอากาศดี
มีที่นั่งริมทะเลซื้อเบียร์กันมาหกขวดมานั่งดื่มกัน
ระหว่างดื่มกันอยู่หนึ่งในสามเนี่ย
เขาใช้ไฟแชคที่ก้นไฟแชค
เปิดขวดเบียร์แล้วก็เสียงดัง
แต่ฝาขวดเนี่ยกระเด็นไปโดนกลุ่มเด็กแว้นที่นั่งดื่มเบียร์อยู่ข้าง
กลุ่มนี้เขาเลยไม่พอใจคาดว่าเป็นกลุ่มเจ้าถิ่น
คนนี้เขาบอกว่าเขาขอโทษแล้วนะคะ
แต่กลุ่มเจ้าถิ่นก็ยังกรูเข้าไปทำร้ายร่างกาย
ตบบ้องหูรุมกระทืบจนเขาได้รับบาดเจ็บ
แต่ว่าโชคดีจังหวะนั้นเนี่ยมีพลเมืองดีผ่านมาเห็น
โทรแจ้งตำรวจให้เข้ามาระงับเหตุ
กลุ่มเด็กแว้นก็เลยขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีกันไปค่ะ
ไปนั่งกินเบียร์กันอยู่ที่ วงเวียน เออ

แล้วก็เพื่อนผมเปิดฝาเบียร์

มามันก็ใส่เดียว

ไม่ เพื่อนเพื่อนอีกคนนึงมันเปิด ไม่ได้เจตนา เปิดอ๋อมันก็

ด้วยก็ยังมาทำร้ายอีก
หนุ่มเขาก็ไปแจ้งความไว้นะที่สพเมืองชนบุรี
ก็บอกว่าจากการสอบสวนกลุ่มเด็กแว้นที่เป็นกลุ่มเจ้าถิ่นเนี่ย
ไม่ได้มีถึงยี่สิบคนตามที่เป็นข่าวตอนแรกนะคะ
มีสี่คนที่ไปรุมทำร้าย

เพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับกลุ่มวัยรุ่นทั้งสี่คน
มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
แต่ตำรวจเขาก็บอกว่าในพื้นที่เองเขาก็มีคำเตือนคำห้ามอะไรอยู่นะ

แต่ว่าก็แค่ฝาเบียร์ฝาเดียว
เด็นไปโดนแค่นี้เป็นเรื่องเป็นราว

กระพริบไฟรถใส่ก็ไม่ได้